คุณผู้ชมครับบางครั้งชีวิตจริงของคนเราเนี่ย

ครอบครัวนี้น่าสงสารมาก
ความยากจนอาจจะเป็นเหตุส่วนหนึ่งด้วยครับ
ทำให้ลูกชายบ้านนี้ไม่ยอมไปโรงพยาบาล
แค่ไหนเจ็บแค่ไหนขออยู่บ้าน
ถ้าไปโรงพยาบาลกลัวแม่ไม่มีตังค์จ่ายกลัวไม่มีเงิน
แม่ไม่ไปอยู่ที่บ้าน
จนกระทั่งอาการเรื้อรังและรุนแรงหมดเรี่ยวหมดแรง
ล่าสุดออกไปอาบน้ำอาจจะไม่มีแรงและเป็นลมวูบ
หัวไปฟาดกับขอบบ่อเป็นบ่อปูนซีเมนแบบนี้
กำลังจะอาบน้ำพอหัวฟาดเสร็จปั๊บ
หมดสติไปเลยไม่มีใครเห็นช่วยไม่ทันเขาตายนะครับ
แล้วพอไปตรวจสอบดูสภาพบ้านอัตภัทขัดสน
ทั้งบ้านมีเงินเหลืออยู่เพียงแค่เจ็ดบาทครับ
ไฟเนี่ยถูกตัดมาเกือบสิบปีแล้วไม่มีตังค์จ่าย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชครับ
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชรับแจ้งว่ามีคนตายบ้านหลังนี้
ก็ไปตรวจสอบไปเจอศพนายประเสริฐอายุสี่สิบห้า
สภาพศพก็คือใส่แต่กางเกงขาสั้นเสื้อไม่ได้ใส่
ก็คือเหมือนกับเตรียมว่าผัดผ้าผัดผ่อนเตรียมจะมาอาบน้ำตรงนี้
เป็นบ่อน้ำเป็นบ่อปูนซีเมนนะครับ
และอาจจะลื่นหรือเป็นลมหมดสติและวูบด้วย

หัวเนี่ยเลือดชุ่มเลย
ท้ายทอยแผลชะกันครับ

แม่ของผู้ตายครับแม่สาคร

มองไปตรงนั้นเนี่ยเป็นศพของลูกนะอยู่ใน
ป่าตรงจุดนั้นน่ะมันจะมีต้นไม้ปลูกเอาไว้อยู่ที่กั้นเชือกขาวแดงเอาไว้อะครับ แม่บอกว่า
ลูกชายเนี่ยป่วยเป็นวัณโรคเรื้อรัง ค่ะ แรก ๆ ที่รู้ว่าป่วย ลูก
เอง ไม่ยอมไปโรงพยาบาลไม่ยอมหาหมอไม่อยากรักษาเพราะกลัว
ว่าไม่มีตังค์จ่าย ไม่อยากให้แม่เดือดร้อน ถ้าต้องอยู่โรง
พยาบาลต้องหาหมอจะเอาตังค์จากไหนอะแม่ไม่เป็นไรอดทนได้หนู
ทนได้จนอาการสุดหนักลงไปเรื่อยเรื่อย ก่อนเกิดเหตุครับทั้งบ้าน
นะครับเหลือเงินสามสิบเจ็ดบาทโอ้โหคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับทั้งบ้าน
เหลือเงินสามสิบเจ็ดบาท แม่ขอเบิกเงินไป สามสิบบาท ไปซื้อกับข้าวจะเอา อื้อฮือ อืม
มาให้ลูกแม่ก็ออกไปจากบ้านไปซื้อกับข้าวแล้วก็แวะบ้าน
ญาติในจังหวะนั้นตอนเช้าลูกชายเองก็ออกมาเพื่อจะอาบน้ำ แล้ว ค่ะ
คงจะมาวูบ หรือว่าลื่นแล้วก็เนี่ยหัวฟาด แล้วก็ตาย แม่เอง
พอรู้ข่าวรีบกลับมาจากบ้านญาติเองตกใจมาก แม่บอกทำอะไร
ไม่ถูกเลยเหลือเงินติดตัวทั้งบ้านเลยแค่เจ็ดบาท ศพลูกจะยังไง
ต่อเนี่ย คุณตำรวจเชื่อไหมเขาเล่าให้ตำรวจฟังคุณแม่บอกว่า
ก่อนลูกตาย ด้วยความที่เขาป่วยวรรณโรคเรื้อรังอาการก็แย่ลง
เรื่อยนะเขาเคยบอกกับแม่นะแม่ถ้าหนูตายไปไม่ต้องสวดนะ
เผาเลยประหยัดเงินบ้านเราไม่มีตังค์ไฟฟ้าไม่มีใช้เกือบ
ปีแล้วครับ มิเตอร์ไฟโดนตัดครับไม่มีตังค์จ่ายครับ ทุก โอ้โห
วันนี้หุงหาอาหารยังไงอะ เวลาจะหุงหาอาหารก็คือต้อง
ไปตัดไม้เอาไม้ฟืนมาทำเป็นเชื้อเพลิงและนี่สภาพห้อง
ครัว สภาพครัวครับจะมีเห็นไหมเตาฟืนตรงนั้นน่ะ แล้วไม้ อาค่ะ
ฟืนก็ไปหาจากนั่นแหละครับแถวแถวรอบบ้านจะมีป่ามีสวนก็
ไปหามาเอามาทำเป็นเชื้อเพลิง เนื้อสัตว์ล่ะ บางทีก็ได้
เพื่อนบ้านมีน้ำใจแบ่งปันมาให้ ก็อยู่กันสองคนแม่ลูกอะ
ครับบ้านหลังนี้ เนี่ยครับ ข้าวก็หุงหาเตรียมเอาไว้แล้วไง
ว่าเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวมาแล้วต้องหุงเอาไว้เยอะหน่อย
นะเพราะว่าทำทีครั้งหนึ่งมันต้องใช้ฟืน ก็มันต้องเออใช่
หุงเอาไว้เยอะเพื่อจะได้ว่าเก็บกินได้หลายมื้อ กับข้าวที่
เตรียมจะอุ่นเตรียมจะทำยังไม่มีใครได้กินก็มาเกิดเรื่อง
ซะก่อนครับ โอ้ฟังแบบนี้ตำรวจสงสารมาก ตำรวจเรียรายเงิน ค่ะ
กัน ให้เงินแม่ไปก้อนหนึ่ง บอกแม่ เอาไปทำงานศพให้ลูกนะแม่
ยกมือไหว้ร้องไห้ร้องห่ม สวดสักคืนสองคืนก็ยังดีนะแม่นะ ทำ
ตามพิธีขั้นตอนศาสนาหน่อย รู้แหละว่าลูกเขาสั่งไว้ว่าให้
เผาเลย แต่เชื่อเถอะ ลูกเขาจะได้ไปสบายสู่สุขตินะแม่ แล้ว
ก็ประสานกู้ภัยนำหีบศพมาครับแล้วก็ช่วยกันนำร่างบรรจุลง
โลง วันนี้ครับงานศพเพื่อนบ้านโอ้โหชื่นชมน้ำใจของเพื่อนบ้าน
มากคุณขวัญคุณผู้ชมพอรู้ข่าวช่วยกันเอาเต็นท์มาลงเอา
โต๊ะมาตั้งเก้าอี้วางเรียงแบบนี้ครับสวดศพที่บ้าน มีเพื่อนบ้าน
หรือว่าร้านค้าร้านขายร้านอาหารเขารู้ข่าวเจ้าหน้าที่เทศบาลเอา
น้ำใจมาช่วยเอาของมาช่วยข้าวสารหลายกระสอบอาหารสดเอามา
ลงเอาน้ำดื่มมาลงเพราะว่าต้องใช้ในการเลี้ยงแขกในงานสวด
ศพ หีบศพก็ได้มาเนี่ยครับแบบที่เห็นนะ ไฟฟ้าเอ้าทำไมมีไฟเพราะว่า
บ้านนี้ถูกตัดไฟไม่ใช่เหรอเกือบสิบปี เพื่อนบ้านบอกว่าต่อ
ไฟจากบ้านเราไปใช้ก่อนได้เลย ไปต่อไฟมาใช้ก่อนได้เลย ได้ อืม
น้ำใจจากเพื่อนบ้านช่วยเหลือครับ แล้วตอนนี้ทางสมาคมผู้สื่อ
ข่าวนครศรีธรรมราชรู้เรื่องก็รับปากกับแม่บอกว่าเดี๋ยวจะ
ช่วยไปประสานให้นะไอ้เรื่องค่ามิเตอร์ไฟที่ต้องโดนตัดไฟเกือบสิบ
ปีเดี๋ยวไปช่วยเคลียร์ให้ แม่จะได้มีไฟใช้ คุณแม่ ค่ะ
ก็ขอบคุณแล้วก็เล่าด้วยความตื้นตันครับบอกว่าไม่คิดว่า
จะเป็นข่าวใหญ่ขนาดนี้นะยกมือไหว้ขอบคุณทุกคนทุกน้ำ
ใจเลยเอาจริงแม่ตกใจและเสียใจมากสูญเสียลูกชายไป แล้ว
พูดตรงนะ พอเป็นข่าวแบบนี้ตอนแรกแม่ก็ทำตัวไม่ถูกแม่
อาย แม่อายกับความลำบากความจนที่ไม่รู้ว่าเขาจะเข้าใจหรือ
เปล่ากลัวคนจะเข้าใจผิดเดี๋ยวจะหาว่าแม่สร้างดราม่ามีประเด็น
ต้องการจะขอเงินบริจาคหรือเปล่าไม่ใช่ครับแม่บอก เพื่อนบ้าน
เขามาบอกว่าอย่ากลัวแม่เราลำบากจริงเป็นเรื่องจริงไม่ต้อง
กลัวแม่ไม่รู้จะขอบคุณยังไง ฟังคุณแม่พูดหน่อยละกันนี่
คือความในใจของคุณแม่ครับ
งานศพก็จะจัด สาม วันครับ แล้วก็กำหนดเผา สิบสาม มิถุนายนที่
จะถึงนี้ครับ ด้านผู้การนครศรีธรรมราชครับ ชื่นชมตำรวจทุก
นายที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือตอนแรกอะครับจัดการเรื่องศพช่วย
เหลือเงินในเบื้องต้น แม้ว่าอาจจะไม่มากมายนักแต่นี่คือ
น้ำใจที่หยิบยื่นให้แก่กัน นี่นะครับ วันนี้นำเงินอีกจำนวนหนึ่ง
สมทบให้อีกครับเผื่อเหลือเผื่อขาดสำหรับงานศพในครั้ง
นี้เสียใจด้วยนะครับคุณแม่และขอเป็นกำลังใจให้กับ